ช่วยเหลือกลุ่มขอทานเด็กกลุ่มนี้นะครับ
เกิดจากการที่ประชาชนร้องเรียนเข้ามายังไทยรัฐของเรา
ทีมข่าวเฉพาะกิจของเราก็ไปตั้งป้อมในการที่จะสืบเสาะแสว
ไปสืบอยู่ในพื้นที่เป็นอาทิตย์อาทิตย์แหละครับ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดมั่นใจแล้วแหละว่าตรงนี้มีเด็กขอทานที่ถูกหลอกเข้ามาทำงานนะครับ แล้วก็ตกเป็นเหยื่อของสังคม ดังนั้นขั้นตอนวิธีการในการทั้งสืบหาข้อมูลในการปฏิบัติภารกิจในการจับกุมและการช่วยเหลือต่อไปเป็นอย่างไร
ย้ำกันอีกครั้งติดตามได้จากรายงานของทีมข่าวเฉพาะกิจของเราครับ
ประชาชนที่เคยผ่านบริเวณสี่แยกอโศกมนตรีในยามค่ำคืน
ก็มักจะพบเห็นกลุ่มเด็กที่กำลังขอเงินจากนักท่องเที่ยว

ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวสร้างความสงสัยให้กับทีมข่าวเป็นอย่างมาก
ว่าเด็กกลุ่มนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร
รถปลดทุกข์ได้ส่งทีมงานสืบเฉพาะกิจ
ลงพื้นที่บริเวณดังกล่าวจนได้ข้อมูลว่าขอทานเด็กกลุ่มนี้
จะมารวมตัวกันที่บริเวณสี่แยกอโศกมนตรีในช่วงดึก
ก่อนจะให้เด็กเล็กเดินตระเวนขอเงินจากนักท่องเที่ยว
จนถึงเช้าตรู่ของวันถัดไป
โดยมีเด็กโตคอยกำกับดูแลและคอยกำชับให้เด็กๆ
เลือกขอเงินจากชาวต่างชาติเป็นส่วนใหญ่

นี่มานี่ วิ่งทำไม
รถปลดทุกข์ได้นำข้อมูลทั้งหมดประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

นำไปสู่การเข้าจับกลุ่มในช่วงดึกคืนที่ผ่านมา
อย่างไรก็ตามจากการสืบสวนของทีมเฉพาะกิจ
พบว่าขอทานเด็กกลุ่มนี้เคยถูกจับกลุ่มไปหลายครั้ง
แต่ไม่นานก็สามารถเดินทางกลับมาในพื้นที่นี้ได้อีก
ซึ่งทางไทยรัฐทีวีจะสืบสวนเพื่อหาต้นต่อที่แท้จริง
ของขบวนการขอทานชาวกัมพูชาเหล่านี้
สำหรับพฤติกรรมของขอทานกลุ่มนี้
ทีมสืบเฉพาะกิจได้ลงพื้นที่ติดตามพฤติกรรมนานกว่าหนึ่งสัปดาห์
ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในช่วง